ผู้ชายในฝันของเราในสัปดาห์นี้นะคะต้องถูกใจสาวหลายคนอย่างแน่นอน
เพราะว่าฝีมือการแสดงนะคะ ไม่ธรรมดาหล่อตี๋ตรงสเปคทุกประการเลย
ต้องบอกหล่อตีนี่ไม่ยี่หละเลยนะคะ มาแพ้ทางตรงเคราแพะเคราแพะของเขานี่โอ้โหเห็นแล้วฟินสลบอะ
หนุ่มที่พูดถึงนี้ก็คือหนุ่มเชนนัทวัฒน์นั่นเองนะคะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปฟังเขาตอบคำถามกันหน่อยไหมคะ
เพราะว่าเผื่อเข้ามาเราได้รับมือได้ไง

ถ้าอย่างนั้นนะคะอย่ารอช้าเชิญค่ะจัดมาเลยค่ะ
Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน สิบห้าคำถามกับเชนณัฐวัฒน์
ครับผมเชนนัทวัฒน์เปล่งสิริวัฒน์ครับ
ผู้ชายเจ้าชู้ทุกคนหรือเปล่า
ผู้ชายเจ้าชู้ก็คงไม่ทุกคนครับ
แต่ละคนก็ถูกเลี้ยงมาไม่เหมือนกันนะครับ

รู้จักกาลเทศะครับแล้วก็

มองอนาคต
เพื่อนกับแฟนใครสำคัญกว่ากัน

ก็ถ้าอยู่ในช่วงที่เรามีครอบครัวแล้วเนอะ

แต่ในช่วงนี้เพื่อนคงสำคัญที่สุดครับ
ทำหน้าอ้อนแฟนหน่อย
ดารา พิธีกร นายแบบชอบทำอะไร

ถ้าแค่สองบทนี้ก็ขอเป็นตัวร้าย

ที่เป็นสเปคเลยคงเป็นพี่นุ่นวรนุษย์ครับ
หนุ่มคนไหนที่คุณรู้สึกอิจฉา

ไม่ได้เอาไว้ทำอะไรครับแค่รู้สึกว่ามันไม่ได้โกนมานานมากก็
แต่ถ้าวันหนึ่งต้องโกนมันก็โกนได้ครับ

คุณเซ็กซี่ที่สุดตอนไหน?

มันดูเท่ดูเซ็กซี่มาก Yeah.

ขอคำนิยามให้กับพิธีกรคนละหนึ่งคำ

สวย แซ่บ

คุณแม่
ทำไมเขาเลือกคุณแม่

ใช่รู้จักไว้ซะบ้างสวยก็แพ้โชคโชนลูก
เขาเรียกว่าร่องรอยอารยธรรมมาครบ

ยิ่งถามนะคะยิ่งล้วงลึกเนี่ย

ยิงรัวแบบว่าตอบไม่ให้หายใจกันเลยทีเดียว
แต่ว่าบางคำถามเนี่ยนะไม่คิดว่าเขาจะตอบนะเนี่ย

เพราะว่าพรุ่งนี้เราสามคนเนี่ยจะจัดการเชนให้อย่างแบบ

ถ้างั้นเรารีบปิดรายการไวเลยดีไหม

แล้วเราก็เตรียมรับมือกับน้องเชนเลยนะคะ
เอาแบบเต็มพรุ่งนี้ต้องติดตามเราค่ะ

หรือว่าใครอยากเชิญผู้ชายคนนู้นคนนี้คนนั้นมา
บอกไว้เลยเดี๋ยวเราจะไปจิกมาให้

เรา๓คนลาไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะแม่บ้านประจันบาล
สวัสดีค่ะ